ตามกันต่อกับเรื่องของผู้เสียชีวิตจากการเสพยาก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเคนนมผง
ล่าสุดก็มีพนักงานบาร์น้ำคนหนึ่งไปปาร์ตี้กับเพื่อนมาแล้วกลับไปที่บ้านไม่มีสติและเสียชีวิต
ไปเจอตัวของผู้ตายก็มียาเสพติดที่เรียกว่าเคนนมผงอยู่
ตอนนี้ก็สาวไปถึงคนที่ขายให้กับเขาได้แล้วแต่ว่ายังสาวไม่ถึงต้นต่อใหญ่ว่าเขาไปรับมาจากที่ไหน
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมนะครับไปที่แผนกนิติเวชของโรงพยาบาลสิริราชนะครับครอบครัวเดินทางไปรับศพผู้ตาย
ชื่อว่านายธนากรคุ้มถิ่นแก้มหรือว่าในไม้อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นพนักงานบาร์น้ำแห่งหนึ่งอยู่แถว ร้านแถวอยู่ท่าข้าม
จากแฟนสาวของผู้ตายเขาบอกว่านายธนากรเนี่ยนะฮะ
เดินทางไปหาเพื่อนนะที่คอนโดแห่งหนึ่งนะฮะ
ย่านอ่อนนุษย์ตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมแล้วก็กลับไปที่ห้องพักสภาพไม่มีสติแล้วนะครับ
เบอร์ไปหมดแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ไปเจอยาเสพติด
ก็คือเคนมผงในกระเป๋ากางเกงของผู้ตายนะครับ
ซึ่งแฟนสาวเขาบอกว่าเขาก็ไปไปเจอกันบ่อยเหมือนไปปาร์ตี้กันนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดได้อย่างไรนะฮะ
แต่เบื้องต้นก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่เสพแล้วก็มีผู้เสียชีวิตในหลายพื้นที่นะฮะ
จากการสอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีผู้เสพร่วมกันสี่ห้าคนนะคุณผู้ชม
นะแต่พอถามถึงแหล่งที่มาพยานก็บอกว่าไม่ทราบว่าเอามาจากไหน
นะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเอายามาจากไหนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเรียกสอบเพิ่มเติมต่อไป

เพราะปกติพี่ชายเป็นคนร่าเริงขี้เล่น

ก็ไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้อย่างไร

จะนัดกันเสพเป็นระยะระยะนะฮะไม่ว่าเป็นตามคอนโดแถวจรรย์สนิทวงศ์สิบ
หรือว่าแถวอ่อนนุษย์สุขุมวิทย์อะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งจากการลงพื้นที่เนี่ยเก็บหลักฐานตำรวจนครบานห้าและสนพระขนง
ก็ไปเจอผงสีขาวตกอยู่ในคอนโดที่เขาเสียชีวิตที่เขาไปเสพยาด้วย
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเป็นยาตัวเดียวกันกับที่แฟนสาวของนายธนากร
นำมาให้ตำรวจหรือไม่นะครับอันนี้ห้องของผู้เสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจขยายผล ขยายผลและตามไปจับกลุ่มนายอมรเทพเฉลิมวัฒน์หรือว่าในอันกีวีอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาเสพติดเคนมผงได้ที่ห้องพัก
อยู่ในตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสัมพันธ์ที่เพชรบูรณ์
ได้ของกลางก็คือซองพลาสติกใสแล้วเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิทัลนะฮะ
ก่อนคุมตัวไปสอบปากคำต่อที่กองบังคับการตำรวจนครบานห้า
นายอมรเทพรับสารภาพผมเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดจริง
แต่ไม่ได้ผสมเคนมผงขึ้นมาเอง
เขาอ้างแบบนี้ว่าผมเนี่ยไปรับมาจากคนอื่นอีกทอดหนึ่ง
เอี่ยมลอยหรือว่าฝนซึ่งเป็นผู้นำเคนมผงเนี่ยมา
แล้วก็ไปขายให้กับผู้เสียชีวิตในพื้นที่สนอง
วัดพระยาไกรนะฮะแล้วการซื้อขายยาเสพติดทุกครั้งเนี่ย
ลูกค้าเองนะฮะคุณนาธีก็คือแฟนเขาแหละคุณผู้ชมนะฮะ
นายอมรเทพยอมรับว่าวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ยได้ก่อเหตุยิงนะฮะ
ยิงทางด้านของนางสาวณพิสาขออภัยคุณนาธีไม่ใช่ไม่ใช่แฟนนะฮะ
แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในแก๊งยาเสพติดเดียวกันแต่นายอมรเทพเนี่ย
เขายอมรับกับตำรวจว่าเขาเคยก่อเหตุยิงนางสาวณพิสาซึ่งเป็นแฟนของเขาในบาดเจ็บสาหัส
ในห้องแถวรัชดาสามสิบหกถามว่ายิงแฟนตัวเองทำไม
แฟนขโมยยาเสพติดไปขายนะฮะโมโหก็เลยยิง
แล้วก็เลยหนีไปกบดานอยู่เพชรบูรณ์ครับนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหาไปนะฮะโดนทั้งพยายามฆ่า
โดนทั้งมีปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
นะฮะแล้วก็เรื่องของเป็นตัวแทนการจำหน่ายยาเสพติดด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

แต่ยังไม่ถึงตัวการสำคัญที่เป็นรายใหญ่